สวัสดีครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีครับ
มาติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับพายุราอี

ขณะนี้เองครับได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากอิทธิพลของพายุราอีที่ตอนนี้อ่อนกำลังกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ที่คาดกันว่าจะได้รับผลกระทบบ้างอยากให้ในค่ำคืนนี้ทุกท่านได้ติดตามไปพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะครับ
หากแปลแล้วก็เป็นชื่อของเงินตาพื้นเมืองของชาวเกาะแยฟนะครับ

ที่เห็นเป็นกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้
นี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวจากพายุราอี
จะสังเกตว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่ละทีเดียว
ปกคลุมหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณประเทศเวียดนาม
กำลังมีทิศทางการเคลื่อนที่มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเบี่ยงไปทางเหนืออย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้พายุลูกนี้หรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลูกนี้เป็นอย่างไร
อยากให้ทุกท่านได้ดูการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับพายุลูกนี้ได้มีการเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามครับ
หลังจากขึ้นฝั่งที่บริเวณประเทศเวียดนามด้วยกำลังโซนร้อนอ่อนกำลังกลายเป็นดีเพรสชันนะครับ
และขณะนี้เองกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
การว่าจะเคลื่อนที่เข้าปกคลุมเมืองไทยของเราแล้วก็จะส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราถึงสามวันก็คือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ
เพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวเคลื่อนที่ได้ช้า
เมื่อเทียบกับความรุนแรงของโซนร้อนแล้วก็ดีเพรสชันที่เคลื่อนที่ผ่านเวียดนามผ่านลาวใช้เวลาเพียงแค่วันกว่าๆเท่านั้น
ดังนั้นจึงสามารถที่จะสร้างความเสียหายรวมไปถึงสร้างสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจุดเลยทีเดียว
พื้นที่สีฟ้าเมื่อสักครู่นี้เป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์พายุลูกนี้เป็นอย่างไร
เรามาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ

สีแดงคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักนะครับ
เหลืองรองลงมาสีเขียวคือตกเบาหน่อยนะครับ
ยังปกกลุ่มเป็นวงกว้างในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
แล้วก็แผ่มาถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันออก
ไปถึงในบริเวณตอนบนของภาคตะวันออกนะครับ

หลังจากนั้นสายวันพรุ่งนี้นะครับ
ฝนอีสานฝั่งตะวันออกจะลดลงนะครับ
แล้วก็กลุ่มฝนนั้นจะเคลื่อนที่มาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคกลางซะส่วนใหญ่
หลังจากนั้นก็จะค่อยเขยิบไปทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่อง
นี่คือสถานการณ์ฝนที่เราจะต้องได้เจอกันนะครับ
ดังนั้นพรุ่งนี้ในพื้นที่ภาคกลางนะครับ
หลายจุดหลายจังหวัดอาจจะมีฝนตกต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องวางแผนดีๆนะครับ
สิ่งที่น่าสนใจอยู่ที่กราฟิกต่อไปนี้นะครับ
กราฟิกแสดงปริมาณน้ำฝนสะสม
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะรับอิทธิพลจากพายุลูกนี้ทั้งหมดนะครับ
ซึ่งถ้าหากเราคำนวณไปจะพบว่าพื้นที่สีเขียวนั้นปกคลุมหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนกลางจนถึงตอนล่าง
สังเกตว่าตอนบนของภาคเหนือนั้นฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับ
ท้องฟ้าค่อนข้างเปิดโล่งเพราะว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้น
ถูกเหนียวนำแล้วก็ถูกดูดเข้ามาสู่ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้
ส่วนสีเหลืองที่เห็นอยู่ณขณะนี้
นี่คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกลงมาสะสม
จนอาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้
โดยเฉพาะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก

ลากยาวตั้งแต่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานี
ไปถึงชัยภูมิแล้วก็ลากต่อไปบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
บริเวณจังหวัดนครสวรรค์พื้นที่เหล่านี้เอง
ต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
นอกจากจะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนบริเวณทางตอนบนแล้ว
ทางตอนล่างครับจากความรุนแรงของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
ก็เหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
ให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
คลื่นลมบริเวณทั้งฝั่งอันดามันโดยเฉพาะอันดามันตอนบนจนถึงตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ ฝั่งอ่าวไทยตอนบน
คลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับชาวเรือที่จะออกเดินเรือ

หลังจากนี้เป็นต้นไปต้องติดตามแล้วก็ต้องตรวจสอบอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับใครที่จะเดินเรือนี่คือในเมืองไทยของเราครับ
แต่นอกจากพายุราอีแล้วตอนนี้ในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก
ฝั่งตะวันตกนั้นมีการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนอีกสองลูกนะครับ
แน่นอนครับหนึ่งลูกเป็นที่น่าจับตามองเลยทีเดียว
เพราะว่าลูกนี้ตอนนี้พัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
สังเกตว่าตอนนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นตาของพายุอย่างชัดเจน
พายุลูกนี้มีชื่อว่าเมอรันตีครับเป็นพายุที่มีความรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์
รองลงมาจากหายเยี่ยนหลังจากนี้ก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะครับ

ทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้มีทิศทางการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยจากการติดตามล่าสุดณขณะนี้พายุลูกนี้ความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
จะมีทิศทางเบี่ยงไปบริเวณทางตอนล่างของไต้หวันหลังจากนั้นจะมุ่งหน้าขึ้นสู่ประเทศจีน
แถวบริเวณสัวเถาในช่วงวันพฤหัสสบดีนี้
แล้วก็จะสร้างผลกระทบต่อลักษณะอากาศในบริเวณประเทศจีนฝั่งตะวันออกในหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ
ใครที่จะไปบริเวณนางกล่าวต้องติดตามมาด้วย
อีกหนึ่งลูกครับเป็นพายุที่มีชื่อว่า มาขออภัยนะครับเป็นที่มีชื่อว่ามาลาสักนะครับมารากัสนะครับซึ่งพายุลูกนี้เนี่ยนะครับก่อตัวบริเวณกลางมหาสมุทรแปซิฟิกครับ
จากการตรวจสอบความเร็วศูนย์กลางของพายุลูกนี้มีความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรขออภัยนะครับ แปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
มีทิศทางการเคลื่อนที่มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่อง
หลังจากนั้นจะเบี่ยงขึ้นไปบริเวณทางทิศเหนือนะครับ
่งหน้าสู่บริเวณประเทศญี่ปุ่นก็คาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อลักษณะอากาศประเทศญี่ปุ่นครึ่งประเทศเลยทีเดียวนะครับ
ใครที่จะไปประเทศญี่ปุ่นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วย
นี่คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากพายุสามลูกนะครับที่ก่อตัวณขณะนี้
ยังไงช่วงนี้ใครที่จะทำกิจกรรมต่างจะเดินทางท่องเที่ยวคงจะต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ